นี่ยังเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้า
วันนี้ไทยเราก็ฉีดได้วันหนึ่งก็เจ็ดแสนแปดแสนโดสอยู่เหมือนกันนะฮะ

แล้วก็ยังมีภาพลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ
เขาบอกว่าเขาไปรอคิวกันฉีดวัคซีน
คือเขาได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยจะมีไฟเซอร์ให้ด้วยนะ
เขาก็มารอกันตั้งแต่บางคนมาสองทุ่มบางคนมาเที่ยงคืน
แต่ปรากฏว่าพอเช้ามาเจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อให้ได้แค่กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้

ไอ้ที่รอมาทั้งคืนเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วขอเริ่มใหม่แบบนี้

เขาก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมไม่บอกแต่แรก
ไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
ลากกัน

ลูกครับมีลูกอยู่
นี่ค่ะคือจุดตรงนี้เนี่ยมีคนถ่ายแล้วก็มาลงติ๊กต๊อก
หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้าเมื่อคืนเนี่ยจะมากันตั้งแต่สองทุ่มหรือเที่ยงคืนก็ไม่รู้ล่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบหรอกใครมาก่อนมาหลังเอาเป็นว่าเริ่มใหม่ก็แล้วกัน
นับหนึ่งใหม่ ทีนี้คนที่มาบอกโอ้โหอย่างนี้ตายเลย
เอาเป็นว่าเนี่ยถ่ายรูปกันไว้ใครมาก่อนมาหลังเนี่ยโอ้โหยังไงต้องให้คิวก่อนสิ
ค่ะ อ่าสองก็คือที่เขามากันเขาบอกว่าที่นี่จะฉีดไฟเซอร์ให้
โอ้โหไฟเซอร์เลยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อใช่ไฟเซอร์นะมี
แต่ว่าไฟเซอร์เนี่ยสำหรับคนท้องผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดโรคเสี่ยง
เนี่ยเขาก็เลยไม่พอใจกันว่าโอ้ทำไมไม่บอกก่อนอะไรประมาณ
อย่างนี้นะครับอีกจุดหนึ่งครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
นะครับได้แชร์คลิป นี่ฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งถ่ายคลิป
ผู้ที่มาต่อคิวฉีดวัคซีนที่ปทุมธานี อันนี้เป็นของ
นี่น่าจะใช่ ต่อแถวครับ ยาวขนาดไหนดูครับ ดูครับ ดูครับใน
อบจปทุมนะครับ ฉีดวัคซีนครับชิโนฟาร์มนะครับ ดูครับ
ปล่อยให้ผู้คนยืนดูต่อแถวครับ

ไหนดูครับที่ฟิวเจอร์นะครับ น่าเห็นใจครับ มาฉีดวัคซีนเหมือนขอทานเลย
ครับนี่นะครับแถวนะครับ อ่า ฟังแล้วปวดใจนะคะ
ใช่ฮะ มารอฉีดวัคซีนเหมือนขอทานเลย คือ คนเขาก็ดีใจนั่นแหละ
ค่ะมีวัคซีนมาฉีดให้อะใช่ไหมใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของการจัดระเบียบ
ว่าการรอการต่อแถวเนี่ยบางทีเขาก็เกรงว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการติด
โควิดกันเองหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกันเหลือเกินนะคะ
ตอนเข้าคิวรอนะคะทีนี้คุณผู้ชมดูหน้าจอหน่อยนะคะ
สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดรายวันในประเทศไทยวันนี้นะคะ
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมรายใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสาม รายนะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะก็ยังคงสูงอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ศพค่ะ
แล้วก็อาการหนัก อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย กับ สี่สิบ รายนะคะ
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพัน กับอีก สิบเอ็ด รายค่ะ
นี่เป็นสถานการณ์สำหรับผู้ติดเชื้อนะคะอ่าทีนี้นี่ค่ะ
ตัวเลขสำหรับการฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ สามแสนกว่า ครับ
เข็มที่หนึ่ง สามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยกับแปดรายนะคะ
ก็เข็มที่สอง สี่แสนกว่านะคะถ้าเกิดไปดูตัวเลขด้านบนสุดเลยเนี่ย
สะสมรวมตอนนี้ประเทศไทยฉีดไปแล้วนะคะ สามสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย
ครับก็ลุ้นกันต่อนะคะให้เป็นไปตามเป้าหมายนะ
ถ้าเป็นตัวเลขเฉพาะเมื่อวานเนี่ยฉีดไปก็เกือบล้านโดส
นะฮะก็ขอให้เข้ามาเถอะฮะวัคซีนเนี่ยมาเยอะ
เรามีกำลังในการฉีดแน่นอนวันหนึ่งเนี่ยเป็น เจ็ดแสนแปดแสนโดสเนี่ย